น่ากลัวจริงข่าวอาทยากรรมที่จะเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะว่าขาใหญ่ ปล่อยคิวรถทัวร์ที่หมอชิดสองคน

เรื่องของการพูดคุยและไม่ลงตัวเรื่องในการปล่อยคิว
ปรากฏว่าเถียงกันไปเถียงกันมา

ปรากฏว่าถูกผู้บริสุทธิ์ด้วย

สามารถที่จะจับภาพไว้ได้นะครับ
ภาพวงจรปิดบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อชั้น
สาม ภายในอาคารผู้โดยสารภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดเขตจตุจักร
บันทึกภาพขณะที่ผู้โดยสารแตกตื่นตกใจ

คนนะกำลังเริ่มมีปากเสียงกันเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับวงกลมตรงเนี้ย

และหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
มีคนพยายามไปห้ามปรามนะในการพูดคุยกันนะครับ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุนายชัยพรหรือว่าหล่อ
พัศดอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นพนักงานควบคุมการปล่อย
ของบริษัทรถแอร์อุดรปสองซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ

ซึ่งไม่ทราบชื่อและนามสกุลเป็นคู่กรณี
พนักงานควบคุมการปล่อยรถบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนา
คือเขาถึงบอกว่าเป็นขาใหญ่คุมคิวปล่อยรถทั้งสองคน
ก่อนจะมีปากเสียงกันบริเวณจุดเกิดเหตุ

เนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งสองคนมีอำนาจในการปล่อยรถเท่ากัน
แต่ต่อมานายโกได้รับส่วนแบ่งในการวิ่งรถมากกว่า
ทำให้นายหล่อไม่พอใจเรียกมาคุย

หลอได้ชักอาวุธปืนลูกโม่ออกมายิงลงพื้นหนึ่งนัด
แต่ที่สำคัญคือ
สะเก็ดกระสุนกระเด็นไปถูกผู้บริสุทธิ์
ก็คือนางสาวบัตยาพรนะครับแสนอุบลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ที่ถูกนำส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี
แต่ว่าช่วงกำลังชุลมุนนั้นนะฮะนายหลอฉวยโอกาสในการหลบหนีไป
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพื่อ
ตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนนายโกคู่กรณีก็จะเรียกตัวมาสอบสวนต่อไป ถามว่าผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับบาดเจ็บคือ
คุณบัตยาพรได้รับบาดเจ็บที่หูขวา
นะครับเพราะว่าสะเก็ดกระสุนกระเด็นถูก
แต่ว่าคนอื่นเขาตื่น

ตกใจกันทั้งสถานีหมอชิดเมื่อวานนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงค่ำนะครับ
ต่อไปนี้นะเวลาไปซื้อตั๋วหรือว่าไปที่หมอชิดเนี่ยต้อง
กลายเป็นว่าต้องระมัดระวังตัวว่าจะมีเหตุยิงกันแล้วนะ
แต่สิ่งสำคัญผมว่าทางขนส่งคงต้องเข้าไปตรวจสอบ

แล้วก็ทะเลาะวิวาสไม่ลงรอยไม่ลงตัวแบบนี้อีก

จะได้มีความจะได้ไม่มีความขัดแย้งกัน
เพราะบางคนผู้โดยสารบางท่านเขามองให้เป็นพื้นที่
สำหรับผู้มีอิทธิพลใดบ้างหรือเปล่านะฮะ

ประชาชนผู้โดยสารนี่แหละจะเดือดร้อนไปด้วย